คุณผู้ชมคะคดีลาลาเบลพริตตี้สาววัย ยี่สิบห้า ปี

บางบัวทองที่เขาจัดงานปาร์ตี้กัน

พาตัวลาลาเบลออกจากบ้านที่จัดปาร์ตี้

ลาลาเบลคือเสียชีวิตนะคะ วันนี้ค่ะศาลได้พิพากษาคดีแก๊งปาร์ตี้ในบ้านบางบัวทอง
กับโมเดลลิ่งที่เป็นคนที่จัดการนัดแนะให้ลาลาเบลไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
เป็นลักษณะของคดีซ่องโจรและคดีการเป็นธุระจัดหา
ลาลาเบลคือคนที่ใส่ชุดแสกสีขาวคนนี้นะคะ อันนี้คือภาพวันที่มีงานปาร์ตี้กันวันที่เกิดเรื่อง
วันนี้ศาลจังหวัดนนทบุรีพิพากษาคดีที่อัยการเป็นโจทยื่นฟ้องแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทอง
ฐานความผิดซ่องโจรและนางสาวกฤติยาฤทธิ์มังกรหรือโมเดลลิ่งเดีย
ฐานความผิดเป็นธุระจัดหาซึ่งก็เป็นคดีต่อเนื่องจากการเสียชีวิตของลาลาเบลนะคะ
นางสาวธิติมานรพันธ์พิพัฒน์อายุยี่สิบห้าปีวันนี้เป็นศาลชั้นต้นนะคะ
สารชั้นต้นอ่านคำพิพากษายกฟ้องค่ะ ยกฟ้องคดีซ่องโจรแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทองทั้งเจ็ดคนนะคะ
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยจำเลยที่หนึ่งถึงหกคือนายชัยพลพันนาหรือในคิวอายุยี่สิบเก้าปี
นายนาธีสถิตพงศาพรหรือในตีอายุสามสิบสามปี
นางสาวพิกุณฑองบุญภาหรือเฟิร์สอายุยี่สิบสี่ปี
กฤษดาโลหิตดีหรือทนายโนบิอายุยี่สิบเจ็ดปี
นางสาวพัฒนันรักษากุลหรือปีใหม่อายุยี่สิบหกปี
นายโกเศษฤทธินิธิเริกหรือปิงปองอายุสามสิบห้าปี
ก่อนหน้านี้นายชัยพลหรือคิวกับพวกรวมหกคนถูกฟ้องข้อหาซ่องโจรและกระทำอนาจาร
สารก็ได้ตัดสินยกฟ้องด้วยเหมือนกันนะคะ
หมายความว่าจำเลยทั้งเจ็ดคนตามที่ได้อ่านรายชื่อไป
สารชั้นต้นยกฟ้องค่ะ

ใช่ค่ะทนายโนบิตกเป็นจำเลยในคดีนี้ก็ไปฟังคำพิพากษาด้วยตัวเองนะคะ

นายชัยพลวิพาหรือลุงพลนะคะ

แล้วก็ป้าแตนค่ะนางสมพรหลาโพไปให้กำลังใจ

คือตอนนี้ทนายโนบิเขาไปดูแลเรื่องขดงคดี
อะไรถ้าเกิดจะ ต้องมีให้ กับลุงพลกับป้าแตน ใช่ ค่ะ
ก็เลยไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันเขาบอกแบบนี้นะคะ
พอสารชั้นต้นอ่านคำพิพากษายกฟ้อง
ทุกคนเขาเลยบอกว่าเขารู้สึกดีใจมากค่ะ
ว่าพริตตี้ที่มาในงานครับ จะต้องมีความระมัดระวัง
แล้วก็เป็นแล้วก็สมัครใจมานะครับ
แล้วการทำงานนั้นจะต้องระมัดระวัง
แล้วก็มีการตัดสินใจที่จะดื่มได้หรือไม่ดื่ม
แต่ตนเองก็ยังเลือกที่จะดื่มนะครับ
ดังนั้นเนี่ยศาลจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยนะครับ
ว่าการดื่มของพิตตี้นั้นถือว่าเป็นการสมัครใจดื่มนะครับ
ก็สนุกสนานในงานนะครับ ประกอบกับพยานหลักฐานต่างๆ ที่นำเสนอต่อศาลศาลก็มีความเมตตาให้ความยุติธรรมครับผม อ่าวันนี้ลุงพลมาทำอะไรครับ ก็
ลุงกับป้าก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจท่านอาโนบินะครับ ครับเรื่องการขึ้นศาลนะครับ ก็หลังจากได้ฟัง ศาลไป
ส่วนแล้วก็ ศาลพิพากษา ศาลพิพากษายกฟ้อง

ก็ดีใจด้วยกับทุกคนนะครับที่ได้รับความยุติธรรมนะครับ
ส่วนนายนาทีหรือตีเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นหนึ่งในจำเลยก็บอกว่าดีใจมากที่ศาลชั้นต้นเมตตายกฟ้องนะคะ
ที่ผ่านมาก็ต่อสู้คดีมานานค่ะ
ก็ศาลเขาเมตตายกฟ้องครับ อ๋อพี่ปีเดียแล้วก็มีคดีอย่างอื่นไหม ไม่มี

ที่เป็นอนาจารย์กับซ่องโจร แต่ว่าซ่องโจรคือทางน้องเดียเขาถอนไปแล้ว ซ่องโจร
เหลือแค่ เออไม่ใช่ทางอาณาจารย์น้องเดียเขาถอนไปแล้วเหลือแค่ซ่องโจร
จังหวัดนนทบุรีที่เป็นสถานที่จัดปาร์ตี้ต้นเรื่องอะนะคะ
ถูกลื้อออกไปหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมเหลือแค่ตัวบ้าน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบว่ามีลักษณะของการต่อเติมผิดแบบ
ไม่ได้ขออนุญาตในการก่อสร้างก็เลยลื้อถอนออกไปครับนี่ค่ะ
ก็จะเหลือคดีของน้ำอุ่น ที่มีการพิพากษาของชั้นต้นไปบ้างแล้ว ใช่ค่ะ
นะฮะในคดีเรื่องของการพาลาลาเบลไป
แล้วสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตในห้องที่คอนโดของน้ำอุ่น
อันนี้เป็นคดีสืบเนื่องด้วยนะคะ